เพราะเราคือลูกของพ่อ
รักในหลวงมาก ท่านเป็นกษัตริย์ ที่เสียสละและยิ่งใหญ่มากครับ ก็เสียใจ เสียใจมาก ไม่รู้จะพูดยังไงดีว่าเราเสียอะไรไปที่แบบ มันมันยิ่งใหญ่ที่สุดเลยค่ะ มัน ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ แล้วเราก็พยายามทำดีที่สุดแล้วก็สอนลูกสอนหลานให้ทำดีที่สุดค่ะ
เพื่อตอบแทนบุญคุณที่ พระองค์ท่านทำไว้ให้กับ ประชาชนของท่านทุกๆคนค่ะ
เพราะเราคือลูกของพ่อ
รายการที่จะถ่ายทอดความรู้สึก ความทรงจำ
ที่ลูกประชาชนชาวไทยมีต่อพ่อของแผ่นดิน

เพราะเรามีพ่อหลวงเป็นที่สุดในดวงใจเหมือนกัน
เพราะเราทุกคนคือ ลูกของพ่อ
ประชาชนของพระราชา
เมื่อวันที่ เก้า กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี
ได้เกิดมหาอัคคีภัยไฟไหม้ยาวนานกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
รถดับเพลิงทั้งจากนครปฐมกรุงเทพต้องมาช่วยดับ
ขณะนั้นชาวบ้านโป่งต้องเผชิญกับการสูญเสียครั้งใหญ่
สิ้นเนื้อประดาตัวในชะตากรรมอันเลวร้าย
ยังมีชีวิตเล็กๆของเด็กชายวัยเก้าขวบ
ที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากในหลวงรัชกาลที่ เก้า
นั่นก็คือคุณวิรัต จารุภูลผล
เมื่อ หกสิบสอง ปีที่แล้วเนี่ยได้เกิดอัคคีภัยครั้งใหญ่ ที่บ้านโป่ง
ไฟไหม้ครั้งนี้ ประมาณเกือบพันหลังคา
เรือนผู้ใหญ่หลายท่านในขณะนั้นบอกว่า
ยิ่งใหญ่มากเหมือนตกนรกแหละครับ
เพราะเห็นไฟนรกไหม้ทั้งคืนเลยครับ
เพราะว่าไหม้ตั้งแต่กลางวันจนกระทั่งรุ่งเช้าเนี่ย
เท่าที่ ผมได้เห็นด้วยตาในขณะนั้นเนี่ย
ระยะจากเริ่มไหม้ ตลาดเนี่ย

รุ่งเช้าของวันที่ วันต่อไปคือวันที่สิบนะฮะ
ไหม้จากวันที่เก้าเวลาบ่ายสองโมงกว่าสามโมงเนี่ย
จนหกโมงเช้าของวันรุ่งขึ้น
ไฟยังระเบิดอยู่ที่ปั๊มสุดท้าย
ซึ่งอยู่ที่ใกล้ๆกับศาลาประชาคมในปัจจุบันนี้
ในช่วงนั้นมีปั๊มนี้เป็นปั๊มสุดท้ายที่ระเบิด
ไม่ใช่แค่รถดับเพลิงเท่านั้นที่มาจากกรุงเทพ
แต่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
พระองค์ท่านทรงขับรถพระที่นั่ง
เพื่อเสด็จพระราชดำเนินมายังบ้านโป่งด้วยพระองค์เอง
ด้วยทรงห่วงใยประชาชนของพระองค์
ซึ่งครั้งนี้นับเป็นการเสด็จพระราชดำเนิน
เยี่ยมราษฎรครั้งแรกในรัชกาล
ซึ่งเป็นเหมือนน้ำทิพย์ที่ชุบชโลมใจที่แห้งผากของราษฎรชาวบ้านโป่ง
สิ่งแรกที่พระองค์อยากจะช่วยคือเด็ก
ยังจะต้องเลี้ยงดูบุตรหลานในเรื่องการศึกษาอีกด้วย
ฉะนั้นพระองค์จึง ทรงพระกรุณา บริจาคทรัพย์ส่วนพระองค์จำนวนหนึ่ง
เพื่อได้มาบรรเทาทุกข์ให้กับทุกครอบครัวที่โดนอัคคีภัย
จากเหตุการณ์ครั้งนั้นผมได้รับพระราชทานทุนการศึกษาจากในหลวงรัชกาลที่เก้า
ได้รับจากพระองค์ หนึ่งร้อยแปดบาทเก้าสิบห้าสตางค์ในสมัยนั้น
ซึ่งถือว่าเป็นเงินจำนวนไม่น้อย
ปลื้มปิติเป็นล้นพ้นเลยครับสุดที่จะพรรณนาได้ ว่าเราเหมือนกับ
กำลังจะคอแห้งกำลังจะเสียชีวิตแต่มีเทวดามาโปรดน้ำให้นะฮะ
ทำให้พลิกฟื้นขึ้นมาได้ไม่ตายแล้ว
เหมือนกับพระศกนิกรได้เห็นเทวดาคิดไม่ถึงนะฮะ
ว่าจะทรงพระกรุณามหากรุณาโปร
เนี่ยฝาก ฝากการ
ต่างๆเป็นตัวอย่างเนี่ยมากมายหลายสิบปีนัก ถ้าจะกล่าวในวันสองวันเนี่ย

พระองค์เนี่ย ไม่ได้เลือกที่รักมักที่ชัง ท่านรักลูกเสมอทุกภาคนี่พระองค์เสด็จหมด
ฉะนั้นผมเชื่อว่าในหลวงเนี่ย เป็นดาวประจำเมืองจริงๆไปที่ไหนก็เห็นท่านพระองค์ท่าน
ไม่เคยมีทุกข์ใดที่พ่อไม่เห็น แม้แต่หน่วยที่เล็กที่สุด พื้นที่ที่ห่างไกล พ่อก็ไม่เคยทอดทิ้งเรา
โปรดติดตามตอนต่อไป